ไปดูอีกเรื่องหนึ่งอดีตพระอาจารย์ขมพระคม
เมื่อวานที่เราอ่านข่าวกันไปเนี่ยมีประมาณสักร้อยแปดสิบล้านใช่ไหมคะ
เรื่องของการยักยอกเงินวัดไปปรากฏว่าวันนี้มันมีการเพิ่มเติมขึ้นมา
เพราะว่าเขามีการไปจับพระลูกวัดคนอื่นรวมไปถึงคนรถ
ที่แบบมีการขยายผลแล้วน่าจะมีส่วนในการรู้เห็น

เพราะเข้าไปตรวจเช็คในวัดโอ้โหเยอะมากจริง
มีหลายส่วนมากทั้งพื้นพื้นดินแท้งน้ำเอ่ยอย่างนี้นะคะกุฏิ
คือเข้าไปค้นมีทั้งจำนวนเงินสดต่างมากมาย
ตอนนี้เนี่ยคาดการณ์ตำรวจชี้แจงออกมาว่ากว่าสามร้อยล้านแล้วนะคะ

ใช่ค่ะแล้วก็มีอดีตผู้ใหญ่บ้านคือเป็นนายสมศักดิ์เนี่ยนะคะ
เขามีการออกมาเปิดเผยอีกเรื่องหนึ่งคือ
บอกว่าจำปีที่อดีตพระคมมาบวชไม่ได้
แต่น่าจะประมาณสิบปีที่แล้วตอนนั้นเนี่ย
ทราบว่าอยู่ทางเพชรบุรี
ฟังมาจากพระผู้ใหญ่รู้ว่าเขาเนี่ยไปขอบวช

มาหาอาจารย์ที่วัดนี้ท่านเลยบวชให้

ส่วนพฤติกรรมไม่ได้คลุกคลีเท่าไหร่นัก
ซึ่งคนที่มาวัดเนี่ยไม่รู้

รวมถึงยังมีการแอบเปิดบัญชี

โดยกรรมการวัดบอกว่าเงินไม่ได้เข้าบัญชีวัดเลย
ตอนหลังจึงมีเรื่องฟ้องร้องกัน
เขาฟ้องร้องอาจารย์และฟ้องกรรมการ

ทางกรรมการบอกว่าตามหลักต้องเข้าบัญชีวัด

กรรมการเลยกล่าวหาว่าเหมือนกับการที่เขาโกง
จึงมีการฟ้องร้องกันสรุป
ชาวบ้านแล้วก็วัดชนะนะคะณตอนนั้น

ไปสร้างกุฏิอยู่ด้านบนเขา
มีพระพุทธรูปที่จัดพิธีหล่อพระไว้ด้วย
รอเสร็จแล้วก็ขนย้ายเอาไปหมดเลย

ไปหมดส่วนตัวเขาก็ไม่รู้ไปอยู่ไหน
หลังจากนั้นก็มาขนของแล้วก็หายไปเลย
ซึ่งตนคิดว่าเขาอาจจะมีอะไรในตัว
ที่ทำให้คนฟังเทศฟังธรรมแล้วหลง

อันนั้นก็เป็นการแบบเรื่องฟ้องร้องเป็นวีรกรรมก่อนหน้านี้
ที่เขามีปัญหาเรื่องของการฟ้องร้องเกี่ยวกับเรื่องเงินมา
อดีตผู้ใหญ่บ้านท่านก็มีการออกมาแบบ เล่าให้ฟังอะค่ะ

เนี่ยดูสิอุโบสถที่เตรียมทองนั่นคือเห็นทองทองไหม

ก็ที่ว่าทองฝังอยู่ที่ป่าหลังที่เขาหลังวัดป่าคีรีธรรมอะค่ะ
เจอทองน้ำหนักรวมมูลค่าแล้วประมาณยี่สิบล้าน
เงินสดอีกแปดสิบล้าน
แล้วก็ในกุฏิเจอทองคำแท่งเท่าฝ่ามืออีกประมาณจำนวนนึง
คือมูลค่าทองคำที่เจอทั้งหมดประมาณสิบเก้าอะค่ะ
เงินในบัญชีอีก๑๓๐ล้าน
เงินสดที่อยู่กับที่พักน้องสาวอีกห้าสิบเอ็ดล้านถูกไหม
แล้วก็มีที่ไปขุดบนหลังเขาอีก๘๐ล้าน
คือรวมกันแล้วสามร้อยกว่าแล้วพี่
แล้วเขาบอกว่ากุฏิที่ไปสร้างอยู่ข้างหลังเขาที่มีประมาณสิบกว่าหลังอะค่ะ
มีพระสงฆ์เดินลาดตะเวนด้วยนะ
ใช่ชาวบ้านบอกเดินลาดตะเวนเหมือนกับว่าแบบ เป็นเวรยามเฝ้า

อยากจะไปขอเงินที่ทำบุญคืนแล้วเกิน

คือจริงเรื่องราวนี้มันเกิดตั้งแต่ปีหกสาม
คือประชาชนเขามีการออกไปร้องเรียน
ไปยังสำนักพุทธถึงเรื่องของพฤติกรรมที่น่าสงสัย
โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการรับบริจาค
แล้วก็การใช้จ่ายเงินของวัดป่าธรรมคีรี

อดีตเจ้าอาวาสแล้วก็อดีตพระคม
และพาลูกวัดแอบไปศึกเงียบที่วัดบวรนิเวศ
พฤษภาคมมีการแต่งตั้งรักษาการเจ้าอาวาส
มีการตรวจสอบทรัพย์สินของวัดป่าธรรมคีรี
พฤษภาที่ผ่านมาออกหมายจับ
ทั้งอดีตเจ้าอาวาสอดีตพระคมน้องสาว
ยักยอกทรัพย์หนึ่งร้อยแปดสิบล้าน
พฤษภากองปราบแถลงจับกลุ่ม
เจ้าอาวาสอดีตพระอาจารย์คมแล้วก็น้องสาว
หลักฐานตอนนั้นก็คือมีเงินสดห้าสิบเอ็ดล้านบาท

แล้วก็เงินในบัญชีส่วนตัวอีกหนึ่งร้อยสามสิบล้านบาท
พฤษภาคมกองปราบยึดทองคำมูลค่าสิบเก้าล้านบาท
แล้วก็เงินสดอีกแปดสิบล้านหลังจากไปขุดพบบนเขาหลังวัด
ล่าสุดกองปราบอย่างที่บอกไปมีการเตรียมขยายผลหา
ทรัพย์สินที่ถูกยักยอกอื่นไปอีกนะคะ

ไม่แต่คนนี้ได้เท่าไหร่ไม่รู้
คนที่ทำบุญไปก็ทองอะยังอยู่ครบขอคืนได้ไหมอะ
แต่เขามีเหตุผลนะคะเขาบอกว่า
คือที่เอาไปไว้ที่บ้านเพราะว่ามันเบิกจ่ายง่ายกว่า
เหตุผลฟังขึ้นไหมลูก เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เบิกจ่ายง่ายกว่า
ก็เลยไปเก็บเขาบอกเขาใช้คำว่าไปเก็บเอาไว้ที่นั่น
เพราะมันเบิกจ่ายง่ายกว่าอยู่ที่วัด

ไม่แต่ประเด็นคือหากันจริง
อดีตพระคมอาจจะโดนหนึ่งหนึ่งสองด้วยนะ
เพราะว่านักวิชาการพุทธศาสนาค่ะเขาออกมาพูดเลยว่า
ต้องยอมรับนะว่าในการเทศนาของพระคมต่างนานาของอดีตพระคมเนี่ย

คือนักวิชาการใช้คำว่าโหนสถาบันใช้คำนี้เลย

คนส่วนใหญ่ที่มาศรัทธาในอดีตพระคมจริงเขาศรัทธาในสถาบัน

ก็เลยเนี่ยยังก้ำกึ่งกันอยู่ว่าจะโดนด้วยหรือเปล่า

เพราะว่าก่อนหน้านี้วันนี้หลังจากมีข่าวคนก็ออกมาบอกว่า
ทางวัดมีโครงการบ่อยออกมาบ่อย

เพราะว่ามีการแจ้งหมายจับมีจับกลุ่มตัวเพิ่ม

เขาก็มีการแบบว่าสอบถามแหละว่า
ทั้งหมดเงินมีการยักย้ายไปที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
คนก็รับแบบภาคเศษไม่ได้บอกว่าแบบ
ทำเพราะว่าเหมือนถูกสั่งการมาให้ทำอะไรอย่างนี้
คืออดีตเจ้าอาวาสซัดทอดอดีตพระคม
แต่อดีตพระคมกับน้องสาวปฏิเสธ

เคยนำทรัพย์สินไปซ่อนรอบวัดจริง
แต่ปฏิเสธเรื่องของร่วมกันยักยอกทรัพย์
ก็คือเป็นคนเอาไปซ่อนอะจริง อ่าเพราะว่าในวัดอย่างที่บอกค่ะมีในแท้งน้ำอย่างเงี้ย
ไปหมดเลย ขุดสมบัติมาก คือมีในส่วนของพื้น ใช่ไปขุดหาเลยอะพี่ เต็มกระจายอยู่ในวัดอะ จริง ถ้าเกิดเนาะชาวบ้านไม่รู้ไปหาเห็ดหาของป่าไปเจอ
มีคนลาดตะเวนเข้าไม่ได้ อ๋อเหรอ ใช่ใช่เออ ไม่วัดนี้

แบบนั้น แสดงว่าเขาก็จะเอาทรัพย์สินจะไปฝังตรงนู้นฝัง
สเคปสวยเนอะ ใช่ แล้ววัดพื้นที่ไม่ได้น้อยนะคะใหญ่ไง ดังนั้นเนี่ยหูมีหลายจุดเลยอะพี่ ใหญ่
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องช็อก แล้วก็มีแบบโผล่ออกมาเรื่อยที่เราได้ทราบ ไทยรัฐเราไปอยู่ที่นู่นเลยใช่ไหม
ลงพื้นที่กันหมดเลยพี่นักข่าว ทุกเนี่ยเขาก็เลยบอกว่า มันก็ต้องกลับมาทบทวนว่า
บางทีสร้างนู่นสร้างนี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ สดกว่าไทย
กว่าเดิม เพิ่มเวลา